มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านที่ขอนแก่นตกอกตกใจ
เพราะว่ามีรองประหลัดอบตเขามีการโทรเข้าไปให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการ
ทำเรื่องของขั้นเงินเดือนให้เขา
เพราะว่าถูกแบบลดขั้นมาสามปีแล้ว
แล้วมีประโยคนึงบอกว่าถ้าไม่รีบทำระวังจะเกิดแบบหนองบัวลำพูนะ
โอ้โหคลิปนี้ไปฟังเลยฮะ ค่ะ กับหนองบัวลำพูนี่ยกทั้งหมดอบตจะไม่ให้รอดแม้แต่คนเดียว หลังปีใหม่จะจัดการทั้งหมด คอยบอกได้ว่าเงินเดือนรองปลัดตั้งแต่
นี่แหละครับประโยคท้ายนี่แหละครับ

เป็นคลิปเสียงที่มีผู้ชายคนหนึ่งพูดคุยกับกลุ่มผู้หญิง
แน่นอนคลิปถูกปล่อยออกมาก็สร้างความตกอกตกใจ

ย้อนหลังแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ ให้เสร็จก่อนปีใหม่นะฮะแต่สิ่งที่หลายคนตกใจเพราะนี่ครับมันมีประเด็นที่ไปพูดถึงเหตุการณ์ระวังว่าถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยจะไปเกิดเหมือนหนองบัวลำพูเนี่ยนะฮะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้รายงานไปทางนายกอบตแล้วก็ประหลัดต่อไป
ปมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันมีอยู่ว่า
มันเกิดจากความไม่พอใจที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ถูกปรับฐานขึ้นเงินเดือนให้
มันเริ่มจากปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
รองประหลัดอบตรายนี้เขามีเรื่องฟ้องศาลกันกับสอบต.
แล้วก็เรื่องร้องเรียนกันกับอดีตนายกอบต.
จนกระทั่งห่วงปีหกสอง หกสาม หกสี่เรื่อยมาเนี่ย
รองประหลัดท่านนี้กลับไม่ยอมส่งแบบประเมินในการปฏิบัติงานให้พิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนตามขั้นตอน
กระทั่งหลังนายกอบตคนเดิมหมดวาระไป
อะรองประหลัดคนนี้ก็มายื่นประเมินแต่ไปยื่นย้อนหลังรวดเดียวสามปีเลย
เพื่อให้คะแนนตนเองปรับฐานเงินเดือนขึ้นมานะครับ
ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปพบกับทางด้านของนายดิเรกราชชัยสาคร
เป็นรองประหลัดอบตโคกศรีที่ขอนแก่นยอมรับ
เสียงในคลิปเสียงผมเองแหละแต่ขอชี้แจงอย่างนี้ละกัน
ไม่ได้มีเจตนาจะใช้ความรุนแรงแต่ต้องการแสดงให้เห็นว่า
ต้องการใช้กฎหมายจัดการกับความทุจริตในองค์กร
เพราะก่อนหน้านี้ตนถูกกันแกล้งในการใช้อำนาจ
ไม่เป็นธรรมจากอดีตผู้บริหารลดเงินเดือนเข้ามาถึงสามขั้น
จึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้เยียวยากลับคืนมา
บอกว่าผมจะไปฆ่าใครนะ แล้วผมไม่ได้บอกว่าผม
ผมจะให้ผู้สื่อข่าวไปเลย เงินเดือนในส่วนที่ได้โบนัสในส่วนที่ได้สอง
สวัสดิการต่างๆที่ผมควรได้ที่ควรได้รับ
สามสังคมต้องกลับไปเยียวยาผมใหม่แล้วผมต้องการให้สังคมรับรู้ว่า ผมโดนอะไรมาก
ปฏิเสธไม่ได้พอมีคลิปเสียงนี้ไป
เงียบเหงามากเลยเพราะว่าหลายคนได้ยินคลิปนั้นแล้วกลัวไง
ค่ะนะโชเฟอร์ที่มารอรับนักเรียนบอกว่าโอ้โหผู้ปกครองพอได้ฟังคลิป
ไม่ให้คนมาเรียนไม่ให้ลูกมาเรียนเลยแหละก็เลยเงียบเหงาอย่างที่อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของนายประจวบรักแพทย์นะครับในอำเภอเมืองขอนแก่นก็บอกนะครับว่านะครับ
เรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองส่วนค่ะในกรณีของรองประหลัดที่ถูกดำเนินการไม่เป็นธรรมเนี่ย
จากระบบราชการอันนี้ตรวจสอบต่อไป ส่วนที่ไปพูดและยกเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูมาเป็นคำขู่
หลายคนวิตกกังวลเนี่ยต้องชี้แจงนะแล้วก็ต้องตรวจสอบเจตนาด้วยนะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ล่าสุดนายกอบตโคกศรีที่ขอนแก่นคุณธนาศักดิ์ร้อยพาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เดี๋ยวจะพิจารณาสั่งปิดศูนย์เด็กเล็กนี้ไปก่อนเป็นการชั่วคราว
เพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ยอมรับว่าไอ้การใช้คำพูดที่ไปโยงถึงเหตุการณ์ที่หนองบวนลำพูเนี่ยไม่เหมาะสม

เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองเอ่ยเด็กเอ่ยประชาชนเอ่ยปิดไว้ก่อนดีกว่า
แล้วก็สั่งพักงานรองประหลัดท่านนั้นก่อนเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รองประหลัดเคยใช้คำพูดลักษณะอันนี้ตามข้อมูลนะฮะ
รองประหลัดเคยใช้คำพูดแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดจากท่านนายกอบตโคกศรีที่ขอนแก่นนะครับ